คุณผู้ชมคะในช่วงแรกนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศพิธีชาปนกิจ

ซึ่งในวันนี้ค่ะมีคนรักน้ำตาลนะคะมาร่วมไว้อาลัย
แล้วก็ส่งน้องน้ำตาลเป็นครั้งสุดท้ายจำนวนมากค่ะ
โดยพิธีการได้เริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา
ที่วัดป้อมวิเชียนโชติการามค่ะ
ซึ่งก็มีคนมาร่วมงานจำนวนมากนะคะ
ญาติสนิทเพื่อนสนิทสมัยเรียนเพื่อนเดอะสตาร์ห้า

ครอบครัวน้ำตาลได้เปิด วี ที อาร์ เส้นทางความฝันของน้องน้ำตาล
ในการเข้าประกวดเดอะสตาร์ก่อนที่จะเริ่มพิธีนะคะ
หลังจากนั้นก็มีการกล่าวประวัติและคำอาลัยถึงน้ำตาลเดอะสตาร์
มีเพื่อนจากคณะดุริยางคศิลป์จากมหาวิทยาลัยมหิดล
บันเลงและขับร้องเพลงช่วงที่ดีที่สุด
หลานสาวที่น้องน้ำตาลผูกพัน
น้ำตาลและเพื่อนสนิทตั้งใจร่วมกันทำก่อนหน้านี้
ต้องบอกว่าช่วงเวลานี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก
ของครอบครัวน้ำตาลจริงๆนะคะ

ของน้องน้ำตาลทั้งคุณพ่อคุณแม่พี่สาวพี่เขย
รวมไปถึงแฟนหนุ่มของน้องน้ำตาลแม้ว่าจะรู้สึกโศกเศร้า
แล้วก็อาลัยต่อช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตน้องน้ำตาล
แค่ไหนก็ตามแต่ก็ยังแสดงสีหน้าที่เข้มแข็ง

ก็บันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอร่วมไว้อาลัย
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องน้ำตาลด้วยนะคะ

รวมไปถึงโพสต์ภาพเก่าที่เคยอยู่ในบ้านดาว

ใช่ค่ะยังไงก็แสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ